มีชื่อน้ำพ่งใส่ไข่

สนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
Number

สด ใหม่ให้เยอะ คุณพูดเนี่ยไมค์คุณอยู่ไหน ค่ะเอาล่ะ ไม่อยู่นี่ไงถืออยู่
พี่ได้ตัวนี้แล้ว หนูอยากจับโปเกมอนตัวนี้บ้าง เข้ารายการก่อนได้ไหม
ตัวนี้มาปรากฏที่ไทยรัฐครับ ตัวนี้ตัวนี้มามาอยู่ที่ไทยรัฐแล้วถึงผู้ชายคุณผู้ชมนี่ โผล่มาในห้องนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมก่อนพบกับเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างฝนตกพื้นที่ตรงไหนบ้างน้ำท่วมรอการระบายอยู่หรือเปล่าตอนนี้
หรือว่าเย็นนี้ฝนจะตกมาแล้วบรรยากาศเป็นยังไง
รถติดแค่ไหนส่งมาพูดคุยกับเราได้เลย

เมื่อกี้ไปพร้อมกับผู้ว่าแล้วไง

เมื่อเช้านี้หลายคนตอนเราทำรายการเช้ากันอยู่
ยังถามว่าดูซิจะมีคนเรียกท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์หรือเปล่า

ท่านนายกก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้ว
ว่าผู้ว่าไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วนะณเวลานี้ด้วยฮะ
ก็ คือสั่งพักชั่วคราวสั่งพัก อ่า พักพัก

พี่ขอโทษนะเสียงเกมจากไหน ก็พี่หนุ่มไงกันละ ไม่ใช่

ไม่ใช่ เปิดเอาไว้ อยากเล่นใช่ไหม พี่หนุ่ม เสียงเกมเปิดทำไม อยากเล่นด้วย เอ้า อัปเดตคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
เรื่องราวของแผ่นดินไหว หกจุดแปด ในเมียนมานะคะ ต้องบอก
ไม่กระทบลอยเลื่อนในไทยนะคะ
สำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อม
ก็ระบุว่าแผ่นดินไหว หกจุดแปด ในพม่า
ไม่กระทบลอยเลื่อนที่มีพลังหลุมยุบหรือถ้ำในประเทศไทย

ส่วนตึกสูงในกรุงเทพรับรู้แรงไหว
เนื่องจากว่ากรุงเทพนั้นตั้งอยู่บนชั้นดินอ่อน
ต้องบอกว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้
เป็นผลมาจากการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกอินเดียค่ะ
ลงใต้แผ่นเปลือกโลกยูเรเซียด้วยอัตรา สี่สิบถึงห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปี
ทำให้กลุ่มรอยเลื่อนอารากันเกิดจากการเลื่อนตัวแบบย้อนกลับ
มันก็เลยทำให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

เขาบอกว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่พม่าเนี่ยนะคะ
มีผู้เสียชีวิตสามรายบาดเจ็บอีกหลายรายนะคะ
เจดีในเมืองผู้กามประมาณสองร้อยองค์ได้รับความเสียหาย
ขณะที่ประเทศไทยประชาชนก็รู้สึกสั่นไหวทั่วไป

และจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเนื่องจากว่ากรุงเทพอย่างที่บอกไปว่า
ตั้งอยู่บนชั้นดินอ่อนและเป็นแผ่นดินไหวระยะไกล

เลื่อนต่างในกรุงเทพในเมืองไทยของประเทศไทย

เขาบอกว่าไม่ได้มีผลกระทบประมาณแบบนั้น

วันนี้มีการทางด้านของ

เมื่อประมาณเวลาสักบ่ายสองโมงนะคะโดยประมาณ

กรมอุตุนิยมวิทยารายงานเกิดแผ่นดินไหวขนาด
ความลึกจากพื้นดิน สอง กิโลเมตรค่ะ
กลางพื้นที่นี้อยู่ที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายเบื้องต้น
รายงานมาว่าไม่มีความเสียหายอะไรนะคะหรือว่าผลกระทบอะไร
แล้วก็ที่สำคัญนี่พระธาตุดอยสุเทพ
ซึ่งหลายคนก็ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เขาออกมายืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าพระธาตุดอยสุเทพเนี่ย
ทุกอย่างปกติหมดเจดีก็ยังปกติอยู่ผมแปลกดีเนาะ คุณ ผอมมาก
ช่วงนี้ต้องเฝ้าระวังกันเอาไว้กันนิดนึงก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม

จะชวนคุณไปอยู่โลกอื่น ตบปากไง

แน่นไปหมดเลย ย้ายไปอยู่นี่ไงดาวอังคาร เฮ้ยฉันจะ

สมมุติเมื่อก่อนเราได้คิดบอกเออย้ายประเทศย้ายทวีปย้ายอันนู้นอันนี้
ทุกวันนี้เราทำไมเรามีการพูดกันถึงเรื่องย้ายโลกกันบ่อย

แม้กระทั่งว่าเขาบอกอีกหน่อยทัวร์เนี่ย
เมื่อก่อนเราฝ่ายฝันอยากจะมีเงินปุ๊บอยากจะทัวร์
ทัวร์ยุโรปไปทัวร์อเมริกาไปทัวร์แอฟริกา
คุณจะต้องไปทัวร์นอกโลก

มีสักพักหนึ่งแล้วอีกหน่อยจะมีโรงแรมนอกโลก
หรือทุกวันนี้คนรวยหน่อย

แล้วบอกว่าอยากจะให้ดวงวิญญาณของเธอ

ก็จะมีบริการส่งโรงศพอัฐิออกนอก

มันน่าจะแพงมากไหม ไม่ไหว แพงมาก แพงมาก หรือบางคนบอกว่าในการที่แบบว่าทัวร์นอกโลก
เอาโทรศัพท์เข้าค่ะ ไปไปไปไปไปไป
ไปมองไปไปโทรศัพท์เข้า
รับก่อนไหม ช่างมันเถอะนะฮะมันจะเป็นยังไงไป
เฮ้ย ไอ้รถเมย์แกก็เป็นไปกับเขาด้วยอีบ้า ก็
เร็วเข้าข่าวทีเนี้ยไม่ได้ฟังเนี่ย คือนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
ผยว่าการค้นพบครั้งสำคัญครับพบพบดาวเคราะห์คล้ายโลก
โคจรรอบดาวเริกใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดเนี่ย
ห่างออกไป สี่จุดสอง ปีแสงเท่านั้นเอง
ไปไกลขนาดไหน สี่จุดสอง ปีแสงนานแค่ไหน ผมว่าก็โห

อยู่ห่างไป สี่จุดสอง ปีแสง สิบเอ็ดจุดสอง
วันนี้มันคืออะไรเหรอ ก็สิบเอ็ด วัน
วันกับอีกสองชั่วโมงเหรอ นิดๆอืม เหรอสิบเอ็ด

แต่ถ้าคุณอยากคุณเปรี้ยงเดียวนี่ไปก่อนเลยไหมล่ะ

การค้นพบครั้งสำคัญของวงการดาราศาสตร์

ซึ่งเป็นระบบดาวเพื่อนบ้านที่ใกล้ที่สุด
แถมดาวเคราะห์ดาวนี้ยังอยู่ในบริเวณที่อาศัยอยู่ได้

คือไม่ ไม่ไกลดวงอาทิตย์มากนะฮะ ไกลจาก
ซึ่งน่าจะลุ้นว่าอันนี้แหละ

มันจะร้อนไหมอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนั้นน่ะ
ร้อนสิตายไงไปอยู่ก็ตายสิ

โลกเราก็ก็ไม่ได้

อยู่ห่างโลกไปตั้งกี่ร้อยเป็นร้อยปีแสงไม่ใช่เหรอ?

นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีน้ำ
นั่นหมายความว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีน้ำ

ชีวิตบนดาวดวงนี้ ซึ่งนัก

มาบีเนี่ยนะครับมีอยู่จริงและอยู่ใกล้เราแค่นี้
นับว่าเป็นข่าวดีมากและมันไม่ได้เป็นข่าวดีตรงที่
ว่าเราได้ค้นพบเพื่อนบ้านใหม่เท่านั้นยังเป็นข่าวดี
เอ็ดจุด สองวัน การ ส่งยานยานไปสำสิบเอ็ดจุดสองวัน อืม
รวจดวงนี้อาจจะเป็นไปได้
แต่ในอีกไม่กี่ร้อยปีข้างหน้า โอ้ยเราจะมีชีวิตอยู่ถึงตอนนั้น
แต่จริงฤทธิก็บอกว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่

เป็นสัตว์เซลล์เดียวหรืออะไรอย่างนี้
เป็นต้นกำเนิดของคุณอะ ก็ทุกอย่างเนี่ย
แหละอีบ้าแพงต้อนก็ต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างหรือเปล่า แต่ของคุณ
เป็นพิเศษเป็นยีนพิเศษ คุณเนี่ยมีคนเดียวในโลก สไลด์ ทำไม เป็นสไลด์สีม่วง อย่างที่

วันละ หกจุดสี่ ชั่วโมง หกชั่วโมงกว่านี่เห็นไหมยังไม่ต้องพูดเลยคุณก็จ้องแล้ว ไม่
เกี่ยว ไม่เกี่ยวยังไงทำไมต้องเป็นเพศที่สามเป็นแชท ออนไลน์ ด้วย ทำไม กระเท ยสิกระเทยเก่งเก่งเธอ นี่กระเทยเก่งมาก คุณฟังนะ
นางสุรางคณาวายุภาพนะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
ระบุว่าคนไทยใช้งานอินเทอร์เน็ตเฉลี่ยวันต่อวันต่ำลงนะครับอยู่ที่ หกจุดสี่ ชั่วโมง

หรือสัปดาห์ละประมาณ สี่สิบห้า ชั่วโมงนะครับ
จาก หกจุดเก้า ชั่วโมงหรือ หก ชั่วโมงกับ เก้าสิบ หกจุดเก้า
ชั่วโมงไปถึงอะไรวะ หกจุดเก้า ชั่วโมง
ชั่วโมงหมายถึงอะไรเหรอ ก็น่าจะเกือบเจ็ดอะแต่ว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์

เกือบเจ็ดก็ต่ำมานิดหน่อยเองนะครับ
เขาบอกว่าเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็สูงกว่านะครับ
เนื่องจากฐานสำรวจของข้อมูลกว้างขึ้นอย่างไรก็ตาม
การสำรวจพบว่าสัดส่วนการใช้งานอินเทอร์เน็ตของคนกรุงเทพนะครับ
และต่างจังหวัดมีความแตกต่างกันน้อยมาก
ส่วนคนต่างจังหวัดใช้งาน สี่สิบสี่จุดหก ชั่วโมงนะครับ
แสดงให้เห็นว่าการเดินหน้านโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ที่จะใช้วัตกรรมในการขับเคลื่อเศรษฐกิจนั้น

จากประเทศไทยจากกลุ่มตัวอย่างนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย

ผลปรากฏว่าเพศที่ สาม เป็นเพศที่ชื่นชอบการใช้อินเทอร์เน็ตมากที่สุดนะครับ

โอ้โหตายกระเทยถึงตายกันเยอะไงเธอ
เล่นโปรแกรมหาคู่ไง

ตายล่าสุดเธอจำไม่ได้เหรอที่แบบว่าเข้าโรงแรมแล้วข้างล่างเป็นศพอยู่นะก็
ใช่ใช่ รู้เรื่องหรือเปล่า นี่ใช่ไหม

ก็แบบว่าคงเป็นกะเป็นแบบว่าเป็น เป็นกระเทยกะ นึกออกป่ะอยู่ที่พัทยา ปรากฏว่าก็เล่นเนี่ยอีโปรแกรมเนี่ยโปรแกรมอะไรวะคูเฮียเหรอ
โปรแกรมมันมีอะไรบ้างที่กระเทยชอบเล่นกันในแองจี้ตอนนี้
ไม่หล่อนรู้ดีล่ะ เล่นอยู่ไง เอ้าก็หนูนักข่าวหนูต้องศึกษาสิคะมา มาพี่ได้เล่า อ๋อ เออ
วันนี้เอ๊ะใครอยู่ใกล้บ้างนะดูแล้วก็ตามไป
กระเทยก็เลยเอามาเลี้ยงดูปูเสือแล้วก็พาไปที่ห้องนี้

หรือถ้าสมมุติการใช้ภาษาที่ถูกต้องฉันเคย

ให้ใช้คำว่าการมีเพศสัมพันธ์แบบกลุ่ม

ตอนนั้นคุณเป็นคนจะรับจดหมายถูกต้องไหมคุณก้อง

ผู้ชายก็เอากระเทยไปซ่อนไว้ใต้เตียงเธอเอาศพไปไว้ใต้เตียง
ใต้เตียงก็คงจะเป็นเตียงไม้มั้งแล้วก็เอาศพไว้ข้างใต้
ปรากฏว่าวันเดียวกันตอนเย็นมีคน

ไปนอนอยู่กับแฟนอยู่บนเตียงนั้น
แล้วศพอยู่ข้างล่างอะ อยู่ที่ เออ
จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นก็เช็คเอาท์ออกไป

แม่บ้านเห็นก็เลยไปงัดดูอ้าว
มีศพอยู่ข้างใน ไม่มีใครรู้ อีก ตรง จุดเกิดเหตุ
อัน นี้ตรงจุดจริง ก็เลยแบบว่ามีอะไรบนศพอะ
รายการมูไนท์จะไปมูไนท์จะไปพิสูจน์ให้คุณมดดำไปนอนเตียง

อย่าพูดเยอะ นี่เมื่อกี้มีคุณผู้ชมส่งเข้ามา

เขาอ่านว่าแม่สวยเมื่อกี้เขาเขียนมานะคะ

แม่สรวย แม่สรวย
ก็คือควบกล้ามไปเลยควบรอเรือไปเลย

เขาบอกว่าคนคนล้มห้ามข้ามอ๋ออีหนุ่มกัน
ใช่เหรอแว้งแม่งกัดล้มแม่งกระทืบ

ว่ามายูฉี่รถที่นอนแน่

หากว่าคุณเคยมีประวัติของการฉี่รถที่นอนเมื่อตอนเด็กนะ

ก็มีโอกาสที่จะฉี่รถที่นอนตอนเด็ก
มากกว่าปกติระหว่างร้อยละห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเลยนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีพ่อหรือแม่ข้างเดียวนะ
มีประวัติแบบนี้มาก่อนหมายถึงว่าเคยฉี่รถที่นอนเนี่ย
ตัวลูกเองมีโอกาสที่จะมีนิสัยเช่นนั้นด้วยมาก

แต่ว่าถ้าหากผู้ที่มีประวัติพ่อกับแม่เนี่ยไม่มีอาการเลยนะ
ตัวเด็กเองก็อาจจะมีทำบ้าง
แต่ว่าโอกาสน้อยมากคือร้อยละสิบห้าเท่านั้นเองนะคะ
แพทย์กุมารเวศาสตร์ได้กล่าวว่าผู้ที่เป็นพ่อแม่
ควรจะมีความเข้าใจว่านิสัยการฉี่รถที่นอนส่วนใหญ่นั้น

ยังมีสาเหตุเพราะว่ากรรมพันธุ์ร่วมด้วย
ปกติเนี่ยการฉี่รดที่นอนก็จะเลิกไปเองเมื่อตอนอายุย่างเข้าห้าขวบ
แต่พี่หนุ่มตอนนี้อายุปลาเข้าไปเท่าไหร่แล้ว
ฉี่รถที่นอนตบปาก กัญชัยห้าสิบเธอ กรรมพันธุ์
อยู่เหรอ แสดงว่าพ่อพี่เนี่ยจะต้องอะไร เธอสักทำไมอะ
มันไปตักตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว พ่อ

แล้วฉี่ยาวมากไม่ไม่ห้าขวบก็ยังไม่เลิก

ยังเป็นอยู่เลยเหรอ ไม่ไม่ทีนี้ไม่เป็นแล้วแต่ก็
ยังโตแล้วก็ยังเคยมีแบบครั้งสองครั้งเนี้ย

ดำนอนหลับก็ฉี่รถผู้ชายเลยนะ

ละเมอลุกขึ้นมาฉี่ใส่ผู้ชาย

คุณดูฮะรูปพรีเวดดิ้งนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว
พี่หนุ่ม

เออ ทีมเป้ยถือกำเนิดคืออะไรวะเหมือนโปเกมอนถือกำเนิดฟักจากไข่ออกมา ช่วงต่อไปดีกว่าช่วงหน้าช่วงหน้า ไม่ใช่เขาก็แบบมันก็มีกระแสมากมายแต่ว่ามี หนิงล่ะหนิงล่ะหนิงล่ะ อ๋อหนิงเสือกสิ
ไม่ใช่ คุณพูดคำนี้ไม่ได้นะตบปากนะฮะเดี๋ยว

กลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อ

คลื่นรบกวนนี่คือฮาดราม่า
โดนหางเลขถูกโยนเป็นนางร้ายปอป่า

เพราะคุณสามีหนุ่มจินทำตัวดี

หญิงควรจะแบบปฏิบัติธรรมหน่อยเนาะ

อีกคนที่ถูกนึกถึงก็คือเป้ยปานวาด
ส่องไอจีไม่มีลงภาพคู่กับสามีป๊อปเลย

ไม่รู้เกี่ยวพันกับกรณีที่เป็นข่าวหรือเปล่า

แต่พอเป้ยโพสต์ข้อความจะสู้

กระแสเห็นอกเห็นใจโถมเรื่องราว
เกี่ยวกับโพสต์อะไรยังไงไม่รู้
แต่ตอนนี้มีแฮชแท็กทีมเป้ยให้กำลังใจกันมาเป็นแถวเลย

ที่มีข่าวกระแสว่ายายเป้ยตีกับแฟน

ไปเจอเขาที่ไหนมา คุณอยากจะเจอ

ก็ไม่รู้ เห็นผมอยากเจอเขาเหลือเกิน ไม่ก็คือแบบ ก็ฉันเพิ่งเจอโอ๊ยอยากทำอะไร
อันนั้นคือเจอแล้วยังไงเจอแล้วยังไงหมายถึงเจอแล้วยังไงเล่าสิ

เขากลัวพี่แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ เกลียดหรือเปล่าไม่ต้องกลัว เกลียด อ้าวนี่

ขาเมาส์ส่องสเตตัสของเป้ยนะครับ

วงการบันเทิงนะครับจากกรณีที่มีข่าวซุบซิบนะครับ
ปริศนาอักษรย่อนางร้ายปอปาที่ถูกเปิดเผยว่าสามีเนี่ยแอบไปมีเมียน้อยนะครับ
ปล่อยให้เลี้ยงลูกนะครับทำให้คนดังในวงการบางคนเนี่ยนะ
มาเคลื่อนไหวเล็กน้อยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือคุณหนิงปณิตานะครับ
ที่เคยโพสต์ถึงขั้นจะฟ้องร้องข่าวนี้เลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าข่าวนั้นเนี่ยไปว่าแกบอกว่าอะไรนะแบบว่าเป็นนางร้ายปากปลาร้านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้สาวหนิงก็เข้าไปตอบปัญหาเคลียร์จิต
ให้แฟนเพจดัง เคลียร์จิต ก็มี เคลียร์จิต คือยังไงคะเคลียร์จิต
คือจะได้เคลียร์ใจเคลียร์จิตเป็นภาษาไงเคลียร์จิต
เคลียร์ใจ จะได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ จะได้จบอะไรอย่างนี้เหรอ มาถึงจิตเลย เคลียร์ใจคือต้องเกี่ยวกับ เออลงลึกไม่ว่าจะ

ทำไมหนิงต้องแถลงข่าวแทนเพื่อนเนอะ

ก็เหมือนกับไปเคลียร์จิต
ในแฟนเพจของใต้เตียงดารานะครับ
เมื่อตัวแม่เนี่ยมาลงจอดด้วยตัวเอง
แล้วก็เล่นซะแบบงงไปเลยนะครับ

ที่มีหลายคนเชื่อว่าเป็นของสาวเป้ยนะครับ อืม
เริ่มต้นจากประโยคแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะครับ
โพสต์ว่าโพสต์ว่าจะสู้ลูกยังรอเราอยู่
ก่อนที่วันถัดมานะฮะจะโพสต์ข้อความว่า
อย่างน้อยเรา ก็มี กำลังใจจากใครอีกมากมาย หยุดก่อน

ชาติโทรมา ทำไม เธอด่าหน่อยสิว่าโทรมาทำไมทำรายการ
อยู่ อ่านเธออ่านต่อก่อน อะไรเนี่ย ไม่เดี๋ยวก่อนเขามีอยากจะแถลงอะไรกับพี่เป็นการส่วนตัวหรือเปล่า อยากจะบอกอะไรเป็นการส่วนตัว
ว่าคนที่พยายามซ่อมแก้วที่แตก

ก็เพราะว่าเขารักแก้วใบนั้นมากเท่านั้นแหละ

ล่าสุดเนี่ยนะฮะก็คือคุณหนิงเนี่ยได้มีการไป

พี่อ้ำค่ะพี่มดดำบอกให้รถเมย์รับสาย
ที่รายการสดข่าวใส่ไข่ออนแอร์สดเลย

พี่หนุ่มเปิดโฟนนะคะ คุณอ้ำสวัสดีครับ ครับผมตอนนี้อยู่ในรายการนะครับคุณอ้ำ สวัสดีครับ เปิดโฟนนะพี่อ้ำนะ เปิดโฟนนะ ใช่คุณหนุ่มกรรชัยเลย พี่หนุ่มกรรชัยเลยเหรอครับเนี่ย ครับ คุณอ้ำคุณโทรมาหาเมียหลวงคุณเหรอฮะ อ๋อ อ๋อเมียหลวงปันใจ ใช่ครับ หลวงปันใจครับ ไม่ได้รับสายเลยครับ

กลับเท่านี้แหละจะอ่านข่าวแล้วพอแล้วมีข่าวให้อ่านไหมเออเท่านี้นะ
เป็นคนจริงถามมาตอบตรง
รงๆอยู่แล้วขอเป็นวันอื่นแต่ไม่ใช่วันนี้ พรุ่งนี้นางมานี่ เดี๋ยวอยากรู้เลยถามหนิงเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยถามพี่หนิงตอนเช้าก็แล้วกันตอนเช้า หกโมงเช้าตื่นมาดูเลยเดี๋ยวเราจะถามพี่หนิงสดๆอยากจะไลน์ถามอะไรคุณหนิงก็ส่งมาพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันจะได้ถาม

แต่ก็มีกลุ่มหลายคนเขาก็บอกว่าก็
ก็มีโอกาสมีส่วน

คือผมไม่รู้ผมไม่ได้บอกแต่หมายความว่า
ในนี้ในเฟซบุ๊คในใต้เตียงดาราเนี่ย

ไอ้ไอ้ที่หล่อนถือหล่อนถือ หล่อน ยกยกยกยกเร็ว ไปแล้ว ไม่ หนูนี่ไงแต่ละพี่หนุ่มพี่มดพี่เมย์แต่ละคนมีงานเช้างานการแสดงน้องไม่อยากให้ไปอยู่แถวรัชดา เสียเวลา อ๋อกลัวต้องไป อืมเอาเอาเอาเอา อีกหน่อยก็ถ่าย

ตอนเช้าเสร็จก็ไปรัชดาเนี่ย ไปให้กัน ไม่ก็ไม่รู้ใต้เตียงดาราไง
คุณเป็นคนพูดจริงใช่ไหมครับคุณมดดำขอให้คุณพูดมานะครับ

คุณแอมเนี่ยต้องถึงทางตันหรือเปล่า
ว่าเขาถูกด่าสารเร็วเนี่ยหนูไม่ใช่มือที่๓
คุณอ้ำมันโดนด่าแรง โดนด่า เฮ้ยไปด่าเขาอย่างนี้ ไปด่า

เขาบอกว่าถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าคุณอ้ำพัชราภา
จะออกมาตอบมาช่วยนางเอกรุ่นน้องแล้ว

คนก็ยังไม่วายไปว่าเขาอยู่ดีเนี่ยเขาถามเลยเขาถามว่ามีปัญ
แฟนเข้ามาต่อว่าเราบ้างไหมตอนที่มีข่าวออกมาแรก

อย่างบางคนก็ใช้คำประมาณว่าสารเร็ว
แต่หนูก็เข้าใจนะคะว่าเขารักพี่อ้ำ
แล้วเขาก็ยังไม่รู้ความจริงถึงได้เม้นต์ออกมาแบบนั้น
ถามว่าน้อยไหมอ๋อตอนแรกมีค่ะ
แต่ด้วยความที่หนูมั่นใจว่ามันไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว

แต่ยังไงก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะครับว่า

น้องเขาเป็นผู้หญิงถ้าจะว่าหรือว่ามดดำแทน ว้าย
มาด่าฉันสารเลวทำไม เพราะน่าจะเหมาะกับมดดำมากกว่า
ค่ะหนุ่มผู้ดีหนุ่มเธอน่ะ
ดีเธอเป็นคนประเสริฐเธอทำอะไรเธอก็ดูดีดูน่ารัก
เออประชาชนเขาก็รู้เนาะสันดานก็ไม่
น้ำจิตน้ำใจของเธอเป็นคนมันคนเลิศจริง ๆ เลย ไม่ จบยัง
แต่จริงเขาถามว่าสาเหตุเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่พี่อ้ำเนี่ย

ซึ่งพี่เอกับพี่อ้ำเนี่ยเขาก็สนิทกับเรา
คนก็เลยโยงว่าสาเหตุมันน่าจะมาจากเรื่องนี้

สำหรับตัวเราตอนนี้เนี่ยยังเป็นเด็กในสังกัดพี่เอไหม
พี่เอเคยดูแลหนูค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้ดูแลแล้ว

คนที่เข้าใจผิดบ้างไหมเขาบอกเลยนะคะว่าเออทุก ๆ เรื่องเลยนะคะ ก่อนที่จะด่าใครก่อนที่จะว่าใครหนูอยากจะให้ใช้วิจ
กันนิดนึงเพราะตัวหนูเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรกับข่าวแต่ทางครอบครัวหนูผู้ใหญ่ที่บ้านเขามากกว่าที่เขาเป็นห่วง
ซึ่งอันนี้หนูจะไม่โอเคหากเขาโทรมาถามด้วยความเป็นห่วง

คือมันมีผลกระทบถึงครอบครัวนะเวลามีคนมาด่าแบบนี้
หนูก็ยืนยันอีกครั้งนะคะว่าหนูไม่ได้รู้จักกับพี่แอมเลย

ฮะสงสารนาง
คุณพระดำพอจะรู้ไหมล่ะเรื่องเรื่องของคุณ ไม่รู้

หนุ่มฉันไม่ได้เหมือนเธอที่วันหนึ่งยุ่งแต่เรื่องชาวบ้าน

ฉันอยู่แค่รุ่งกับรุ่งกับเรื่องตัวเองฉันก็เหนื่อยแล้ว

ครับนี่นะฮะ แองจี้นั่งพิมพ์เธอเธอ
ไม่ต้องแอปได้ไหมแองจี้ น่ารัก

ใช่ทั้งเช้าทั้งเย็นไม่นอนไม่นอนด้วย

นี่จะตั้งแก๊งไปจับโปเกมอนกับพี่หนุ่มแล้วนะคะ น้องอาจจะไม่สวยแต่จิตใจน้องงาม
มาก สวยจริงด้วย

ครับช่วงหน้านะฮะมีข่าวโมบี้มาฝาก

ดีไซเนอร์สาวดักตบคาผับ
เหตุเพราะว่าไปแอบกินกับไฮโซหนุ่มสุดเซอร์

เดี๋ยวในระหว่างที่พักเบรกไป

ข่าวนี้เอาใจสาวๆที่รักผิว
โดยเฉพาะสาวๆสไตล์ trendy
กลุ่มผลิตภัณฑ์ trendy skincare จากประเทศเกาหลี

นั่นก็คือการนำส่วนผสมจากธรรมชาติ
เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ล้ำสมัย
มาผสานกับการใช้อุปกรณ์เพื่อคนรุ่นใหม่
สนุกกับการบำรุงผิวพรรณยิ่งขึ้น

คุณสมบัติที่คิดค้นขึ้น
เพื่อบำรุงผิวได้ทั้งเช้าเย็นรอบดวงตา
และยังสามารถบำรุงริมฝีปากได้ภายในกระปุกเดียว
นอกจากนั้นเนื้อครีมยังแตกต่างด้วยครีมสีดำ
จากส่วนผสมของสารสกัดพืชสีดำที่สำคัญ สี่สิบเก้า ชนิด
ฟื้นฟูบำรุงผิวให้แลดูอ่อนเยาว์และกระจ่างใส
ให้สาวๆแลดูนวลเนียนชุ่มชื่นฉ่ำวาวในสไตล์สาวเกาหลี
ใครที่สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่

โอกาสพิเศษ แถมสร้อยข้อมือของสาวโมเนี่ยก็มีอักษรตัวบีอะคงก็ต้องตีความว่าบี้แบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไปถามของคุณโม
เขาก็บอกว่าจริงมันก็มีสตอรี่ของมันนั่นแหละ
เขาก็ไม่ได้อธิบายว่ามันคืออะไร
กับบี้บี้โบ คิด เป็นเป็นบีไง คุณว่าปัญญาอ่อนไหมอยู่ดีที่ไปเปลี่ยนชื่อขนาดนั้น

เขามีสตอรี่แต่เขาไม่ได้เล่าว่าทำไมอย่างนี้ไง
เออเขาบอกของโมเนี่ยมีตัวบีคนตีความว่าเป็นบี้
ก็เป็นสตอรี่ของเขาค่ะว่าชอบอะไรก็ใส่แบบนั้นเหมือนกัน
ซึ่งอันนี้คุณบี้ตอบนะว่าของผมก็ไม่มีอะไรคงไม่มีอะไรมั้ง
คงเป็นเรื่องราวของเขาไม่ได้แลกอะไรกันนะ
ผมมาแล้วชื่นชอบที่หลังก็เลยไปซื้อมา
ใส่ที่หลังเพื่อความสวยงามก็คือคงเห็นของเขา แต่เหมือนกันทั้งคู่เลยเหรอ
ก็เห็นแล้วชอบก็ซื้ออะไรพี่หนุ่ม
แต่น้องชอบอันนี้นะเพราะว่าน้องเห็นคลิปของบี้ล่าสุด
ช่วงที่ผ่านมาที่เขาเดินสายไปร้องเพลง

เต้นแบบไม่เคยเห็นแบบนี้ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาเลยอะของคุณบี้นะ
บี้เขาตอบว่าอันนั้นเป็นเวอร์ชั่นสนุกสนาน
เป็นงานในคลับมีผู้หญิงขึ้นมาเต้นรับเชิญกันไป
หลายคนตกใจนะไม่เคยเห็นภาพคุณบี้ในภาพแบบนี้เลย

ก็ตกใจเหมือนกันสนุกดีชวนกันขึ้นมาเต้นสนุก
ก็เป็นแนวเซ็กซี่อยู่แล้วก็สนุกดี
บางคนมองว่ามันไม่เหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่า
มันเป็นสไตล์การเต้นแบบโคโยตี้

แล้วพี่มดดำพี่มดดำเต้นแรงกว่าไหม?
ไม่ผมพาเขาไปดูโคโยตี้เลยเขาชื่นชอบมาก
เธอแล้วเอาผู้หญิงโคโยตี้
ใส่โป๊มาอยู่สามร้อยหกสิบองศาเธอ

กลับมาฉันกินยาแก้ปวดไมเกณฑ์ฉันกลับมาเธอ
ไมเกรนขึ้นเลยเหรอคะ สามสิบหกทุกลูกล้อ

รอบตัวพี่เป็นผู้หญิงเต้นอยู่หมด

มดดำอยู่ข้างล่างมองไปมีคนตี
แต่ละอย่างนะมีอีกประเภทหนึ่งคือ

เอาไวอาก้าให้ฉันกิน
เผื่อฉันจะเพื่อจะหายเป็นตุ๊ดไป

ฉันก็ต้องหาที่ลง ไม่
ไปข้ามไปข่าวต่อไปเอาไปไปไป

เมาส์แรงนางแบบลูกครึ่ง
ต้องเขียน ไหมเนี่ยงง เลย ขึ้นแท่นคาสโนวี่ตัวแม่
โดนดีไซเนอร์ดักตบคาผับ
เหตุคบซ้อนไฮโซหนุ่มสุดเซอร์

แองจี้เป็นพี่น้องกับอาไทยกลมกิ๊กหรือเปล่า

อาไทยเป็นน้องแองจี้เป็นพี่
น้องตามหาน้องที่หายไปหรือเปล่า ใช่ฝาแฝด

หล่อนกล้าคิดนะอีแองจี้

เพราะพอดีเขามีไลน์ขึ้นมา ขึ้นมาพอดีอะพี่มดดำพี่มดดำต่อ
คุณมีมารยาทในการจัดรายการขนาดนั้นเลยเหรอ

เร็วๆเอาใคร ต่ออะ มานี่ที่พันทิป .com เขาตั้งกระทู้ว่านางแบบลูกครึ่ง
โดนดีไซเนอร์สาวดักตบคาผับเหตุ
นะเพราะว่าไปแอบคบกับไฮโซสุดเซอร์
ใครลองฟังกันดู คือเรื่องของเรื่องเนี่ย นางแบบคนนี้นะฮะเป็นนางแบบลูกครึ่งปลายแถว นึกไม่ออกเลยอะ
มีผลงานเป็นนางร้าย ในซีรีส์ของนักร้องหน้าหวานพ่อลูกอ่อน เล่นละครด้วย
นักร้องหน้าหวานพ่อลูกอ่อนอาเขียน

นางเคยมีแฟนมาก่อนเมื่อก่อนนางมี
อ๋อฉันรู้แล้ว ใช่ใช่เก่งไหมเก่งไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้เราอะรู้กันแต่คุณผู้ชมเขาเดาไปทางไหนไม่รู้ลองลองเขียนไลน์มาถามก็แล้วกันไม่รู้ว่ายังไง อ๋อฉันรู้แล้วผู้ชายใคร อ่าใช่ใช่
หนูไม่รู้อะ อ่าต่อต่อ นี่ไง ใช่ใช่ เออนั่นแหละ คุณผู้ชมต้องอยากรู้ เห็นภาพอยู่เลย
นี่เชื่อไหมว่ากลับไปบ้านแม่ต้องถามว่าใครเพราะแม่ก็อยากรู้
นางก็เลยปล่อยผ่านเรื่องนี้ ต่อมานางแบบสาวคนนี้ก็แอบไปมีสัมพันธ์ลับๆกับไฮโซหนุ่มสุดเซอร์เจ้าของผับชื่อดังเว้ย
ซึ่งที่ขึ้นชื่อว่านักปาร์ตี้ตัวยงเลยนะ
โดยไฮโซหนุ่มคนนี้เคยเป็นแฟนเก่าของนางเอกสุดติ๊ด
ที่ชื่อเหมือนขนม ของช่องน้อยสี
แต่คบกันได้พักหนึ่งก็มีเหตุต้องเลิกลากันไป
ก่อนไฮโซหนุ่มจะมาพบรักใหม่กับ ดีไซเนอร์สาว
เรียกว่าทุ่มเทความรักกันให้แบบสุดๆ
ถ้าว่าไม่นานดีไซเนอร์สาวก็จับได้ว่าแฟนหนุ่มของตนนะไปมีกิ๊ก
แอบคบกันมานานหลายเดือน
นางก็เลยโกรธจัดเลยบุกตบเลย

นางแบบคือใครอะเนี่ย ก็ฉันอยาก
จะรู้นางแบบว่านางก็ยังกินกิ๊กกักกัน
นางแบบปลายแถวด้วยเหรอ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่านางแบบเป็นใคร
ตัวเนี่ย เออก็ลูกครึ่งสิลูกครึ่งนางแบบ ลูกครึ่งเหรอ

ก็เลยไปคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ
งานนี้เรียกได้ว่าเป็นความรักสุดอลละหมาน

ใครคือใครนั้นถ้ามีเฉลยเมื่อไหร่

ตอนนี้มีประมาณมากกว่าหกคนงงมาก
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใช่

นางมีทั้งแบบว่าแต่นี่เป็นละครได้เลยเนาะ
อดีตแล้วก็แฟนของอดีตอีกโอ้โหงงมาก

ใครมาคะ เทปน้องเนยเนโกะจำ
พี่ถามทุกคำถามเลยว่าหนึ่งท้องหรือเปล่า

เขาก็บอกว่าโอเคละคู่นี้ถ้ารอดก็รอดกันไป

ฉันก็ถามว่ามีโอกาสไปเจอกับครอบครัวของฝ่ายชายบ้างหรือยัง

วันนี้ไปฟังจากปากน้องเนยกันเลยแล้วกันนะฮะ

เขาเปิดใต้เตียงมาแล้วเห็นมดดำตายอยู่ใต้เตียง
อุ้ยใต้เตียงเนี่ยดาราเนี่ย

พรุ่งนี้ฉันจะถีบเธอลงแม่น้ำโขง

มารับที่สนามบินได้ไฟล์เช้านะคุณผู้ชม